ส่วนเรื่องของการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำนะ
ใครรักใครก็แสดงออกให้เขารู้ ใช่ไหมล่ะ ใช่
ควรจะแสดงความรักกันในทุกวี่ทุกวัน ถูกถูก
โดยเฉพาะไอ้เต้าไอ้เต้าเต้าก็เป็นศัพท์วัยรุ่น
ที่เอาไว้เรียกเรียกคือจริงมันเพี้ยนมาจากคำว่าเจ้าใช่ไหม
แต่ได้เป็นเต้าไอ้เต้านู่นเต้านี่ไอ้เต้าแมวไอ้เต้าอ้วนก็ว่ากันไป
นี่เป็นไอ้เต้าที่เป็นคนมีความรัก
เวลาอยากจะบอกรักคนที่รักเนี่ยเขาจะมีการอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าผิดจังหวะผิดเวลาขึ้นมามันอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ชุ่ม ฉ่ำ เลยที เดียว อุ้ยเต็มเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหกะว่าจะได้จุ๊บได้หอมสักฟอด ก็ สดชื่นดีนะ เออ ค่ะ อุ้ย อร่อยล่ะ
แต่กลับได้น้ำมาสาดเต็มเลยค่ะ
เป็นผลตอบแทนของคนอยากแสดงความรักจริง
ไอ้เต้าคลั่งรักก็ต้องโดนแบบนี้แหละค่ะ
ก็ไม่แปลกหรอกถ้าคนที่เป็นแฟนกัน
คนที่เป็นคู่รักกันจะแสดงความรักที่มีต่อกัน
แต่เตือนไว้ก่อนไงว่าให้มันถูกที่ถูกเวลา
อย่างกรณีนี้เธอคนนี้กำลังทานข้าวกำลังดื่มน้ำ
หันไปเจอแฟนกำลังจะมาจูจุ๊บแบบนี้ตกใจสิคะ
พุ่งสิคะสิ่งที่อยู่ในป่าก็เลยชุ่มฉ่ำออกมาแบบนี้เลยทีเดียว
ดีที่เป็นน้ำเปล่านะ
เป็นน้ำซุปแกงส้มต้ม

เตือนกันไปแล้วคุณผู้ชมเรื่องการแสดงความรักเป็นเรื่องที่ดี

เวลาคุณผู้ชายอยากจะบอกรักคุณผู้หญิง

นี่ก็เผื่อเขาแบบว่าไม่ชอบทานกระเทียมเคลียร์กระทงเคลียร์กระเทียมทิ้งว่า

เอ้ยคุณทำอย่างนี้เหรอ

นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าทานข้าวแบบนี้อยากแสดงความรักยังไงเนี่ย

บางคนบอกว่ายังไงดีไม่หอมไม่กะทิเอาพริกไปเลย

เอาล่ะเรื่องของความคลั่งรักผ่านไป